คนนี้มีเจ้าของแล้วแต่ไม่วาย
เสน่ห์เนี่ยมันแรงเหลือล้นจริงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนั้นมีหนุ่มคนหนึ่ง
เขาเปิดเผยเลยนะว่าเขาชื่อเนี่ยชื่อติ๊กคุณ
มาแบบขอจีบเลยได้ไหม
เดี๋ยวมาดูข้อความที่เขาส่งหาดีกว่า

ซึ่งเป็นการแคปข้อความที่ถูกส่งมาจากชายหนุ่มคนหนึ่ง

โดยข้อความกล่าวแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะว่า
ขอจีบนะคะแถมลุกหนักทั้งขอเบอร์โทรกลับขอ ไอ ดี ไลน์

แต่ก็ทำเอาสาวจ้าจ๋าอารมณ์ขึ้นนะคะ
ก็ตรงที่ดันมาถามว่าทำงานอะไรนี่แหละค่ะ
เพราะถ้าหากรักกันจริงนะก็น่าจะรู้ว่า
จ๋าเข้าวงการมาเป็นสิบปีแล้ว
เขาเป็นดารานักแสดงค่ะคุณขาคุณติ๊กนะจ๊ะ

แต่พอเห็นข้อความลงท้ายนะคะว่า
เจ็บไหมคะตกจากสวรรค์นางฟ้าของพี่
ที่ทำเอาเจ้าตัวนะถึงกับไปไม่เป็นเลยค่ะ
หยอดสักขนาดนี้ไม่รู้ว่าจิมวสุเห็นแล้ว
หึงหรือว่าจะฮากันแน่ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกว่ารับรองว่าหึงแน่นอน
เพราะว่าดิฉันเนี่ยเห็นแว๊บนะผ่าน
เป็นรูปนะคะเป็นรูปไลน์ไอจี
หลุดออกมาค่ะว่าคุณจ้าจ๋าเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่น

ชาตะมรณะเอาไหม

ดอะโหดอะแต่จริงพี่จิ๊บวัสสุเนี่ย
เขาออกตัวรับแทนทุกเรื่องของจ๊ะจ๋าพิมรตานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอ้วนขึ้นมีนักข่าวมีใครไม่รู้อะ

จริงแล้วชีบอกว่าแค่อ้วนขึ้น
คือนิดเดียวผู้หญิงอ้วนขึ้นนี่ก็หาว่าท้องแล้วอย่างนี้
เสีย self เสีย self ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่า คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ
เลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป